เรื่องนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่เป็นแม่นะครับ
แล้วก็ปล่อยลูกน้อยวัยแค่หนึ่งเดือน
ขออภัย๑ขวบกับอีกสองวันไว้กับหลาน
โดยบอกหลานบอกว่าช่วยดูน้องนะ
เดี๋ยวป้าจะไปให้อาหารเป็ดซะหน่อย
ปรากฏว่าลูกน้อยวัยหนึ่งขวบสองวันนะครับ
พลัดตกร่องน้ำจมน้ำและก็ท้ายที่สุดเสียชีวิตแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูภาพภาพนี้กันนะครับ
นี่ก็เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่บันทึกภาพวินาทีชีวิต
ขณะที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่สุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
กำลังให้การช่วยเหลือเด็กชายภัยศาลโฉมงามขำหรือว่าน้องภูมิ
น้องภูมิอายุแค่๑ขวบสองวัน
หมดสติจากการจมน้ำอยู่บริเวณคูน้ำ
ภายในบ้านที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ
ตอนแรกเด็กกลับมามีชีพจรอีกครั้ง
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เด็กอยู่ในห้องฉุกเฉินอยู่นะครับ
นางสุภาพรเศษประโคนแม่ของเด็ก

เมื่อวานนี้ในช่วงเวลาประมาณสักห้าโมงเย็น
ขณะที่เธออยู่ในบ้านก็ได้ให้น้องภูมิ
นั่งเล่นกับหลานอยู่ไปก่อนแล้วบอกหลานให้ดูน้องด้วย
เพราะว่าเธอจะไปเอาอาหารให้เป็ดซึ่งก็อยู่ใกล้กันแถวนั้นแหละครับ
ตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
เพราะว่ามีหลานอยู่ด้วยน่าจะคอยดูแลน้องได้
จากนั้นก็ไปเก็บผ้าแล้วก็ไปกรอกน้ำ
ไปได้ประมาณสิบนาทีรู้สึกเอกใจแล้วก็เริ่มเป็นห่วงลูก
หันไปถามหลานว่าน้องไปไหนแล้วล่ะ

ทีนี้แหละครับพอผู้เป็นแม่ตั้งสติได้
จึงได้รีบไปดูที่คูน้ำ
ก็พบว่าน้องภูมินอนคว่ำหน้าอยู่ในคูน้ำ
ผู้เป็นแม่เลยรีบเอาตัวลูกขึ้นมา
พบว่าลูกชายนอนแน่นิ่งไปแล้ว

เพราะเวลาผ่านไปนานพอสมควรที่เธอทิ้งลูกไว้
และไม่รู้ว่าลูกจมน้ำไปนานแค่ไหนแล้ว

ตอนนั้นเธอก็สบายใจขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ฟังเสียงผู้เป็นแม่เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
ตอนนั้นกำลังขึ้นแล้วอะ
ก็เลยถามหลานว่าน้องอยู่ไหน ไอ้หลานก็เลยบอกว่าน้องอยู่

แต่ตัวหนูเองวิ่งไปที่บ่อเลยแล้วไปเห็นน้องหน้าขมัมเราก็ไปโจมขึ้นมาอย่างนี้เลย
ก็ประมาณ สิบนาทีได้มั้งคะเพราะมันตอนนั้นมันเพิ่งจะห้าโมงแปดนาทีได้ ตอนนั้น

คิดค่ะเพราะมันไม่มี ตอบสนองไม่มีอะไรเลย
จังหวะนี้เป็นเมื่อวานที่คุณแม่ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ผู้เป็นแม่ก็ยังเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นพอไปเจอลูกชายนอนแน่นิ่งอยู่ในน้ำ
เอาลูกขึ้นมาแล้วนะครับก็รีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
รับตัวมาส่งโรงพยาบาลนครชัยศรี
โดยแพทย์ได้ทำการช่วยเหลือ
และแพทย์ออกมาแจ้งว่าสามารถช่วยชีวิตลูกชายไว้ได้
เพราะว่าน้องมีชีพจร
เจ้าหน้าที่สามารถกู้ชีพจรทำการยื้อชีวิตไว้ได้
หลังจากใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถ
ตอนแรกคุณแม่บอกทำใจไว้แล้วว่าจะต้องเสียลูกชายไป
แล้วก็เหลือเชื่อเหลือเกินที่เจ้าหน้าที่สามารถที่จะกู้ชีพจรมาได้นะครับ
ด้านของนายสุรเดชจันคล้าอาสาสมัครมูลที่สุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
ประจำรถชัยศรีคันที่สี่ที่เข้าช่วยเหลือ
เล่าให้ฟังนะครับว่าได้รับแจ้งจากตำรวจ
ว่ามีเด็กจมน้ำจึงรีบไปที่เกิดเหตุ
ก็พบเด็กชายอายุหนึ่งขวบถูกนำขึ้นมาจากน้ำแล้ว
หมดสติไปแล้วนะครับปลุกไม่ตื่นไม่รู้สึกตัวไม่หายใจ
ใช้ไปประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีจนเด็กกลับมามีชีพจรอีกครั้ง
จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลนครชัยศรีนะครับ
แล้วก็ผู้เป็นแม่ก็บอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์
ให้ดูแลลูกอย่างใกล้ชิดนะครับ
แต่คุณผู้ชมครับมีข่าวเศร้าออกมา
ล่าสุดเช้านี้นะครับได้รับข่าวออกมาแล้ว
ว่าน้องภูมิเด็กชายวัยหนึ่งขวบสองวันที่จมน้ำเสียชีวิตแล้วนะครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ